คุณผู้ชมจำได้ไหมน้าป้อมเนี่ยเป็นกู้ภัย
ที่ไปเก็บศพที่มีผู้ชายคนหนึ่งกระโดดสะพาน

แล้วตรงนั้นมันเป็นพื้นที่รอยต่อของนครบานกับภูทร
แจ้งตำรวจไปหลายสนก็ไม่มีใครมาตรวจสอบ
ป้อมก็ต้องนั่งเฝ้าศพถึงเช้า
แล้วภาพนี้เป็นภาพที่ปรากฏอยู่ในโซเชียล

ตั้งแต่ตีสองจนรุ่งสาง
แต่คนทำดีคนนี้กลับต้องท้อแท้

และถูกตั้งกรรมการสอบเหตุ
เพราะว่าทำให้มูลนิธิได้รับความเดือดร้อน

ทำไมถึงต้องแก้ข่าวทำไมถึงเดือดร้อน
ก็เขาทำดีเขาไปช่วยคนนะครับ
ภาพนี้ถูกแชร์อย่างมากในโลกโซเชียล
ก็คือนายนพดลศรีทองคำหรือว่าน้าป้อม
ป้อมเป็นกู้ภัยนครเจ็ดสิบเอ็ด
นั่งเฝ้าศพรอตำรวจตั้งแต่ที่บอก

เหตุเกิด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่บริเวณสะพานพระรามเจ็ดจังหวัดนนทบุรี

ระหว่างเขตนครบานกับนนทบุรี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
คือมูลนิธิได้รับผลกระทบจากหน่วยงานที่เคยทำงานร่วมกันโดยเป็นปกติอยู่แล้ว

ถูกต้องแต่เหตุการณ์ครั้งนี้กลับเป็นว่าน้าป้อมทำให้เสื่อมเสีย
และมีผลกระทบจากตำรวจอีกทีหนึ่งนะฮะ
ซึ่งทางมูลนิธิได้ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ด้วยดีตลอดมา

ได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้มูลนิธิร่วมกับตันยูสามารถปฏิบัติงานช่วยเจ้าพนักงานได้ในการเก็บและรักษาศพ

จึงเป็นเหตุให้มีคำสั่งให้สอบสวนและย้ายนายนพดลไปช่วยงานที่สำนักงานใหญ่
เอากลายเป็นว่าผิดซะอย่างนั้น

ทำไมคนที่ไปช่วยไปเก็บศพรอตำรวจกลายเป็นคนผิดซะอย่างนั้น
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ในโซเชียลเนี่ยก็มีคนไปให้กำลังใจน้าป้อมกันเป็นจำนวนมากเลยนะ
ช่วยต้องเซฟน้าป้อมหรือเปล่าเนี่ยต้องติดแฮชแท็กหรือเปล่า

ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนดีด้วยแล้วกันนะครับ